กรณีนายก เตรียมถ้าคุณทักษิณพ้นโทษนะครับนายกก็เชิญมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันเป็นผลดีผลเสียอะไรยังไงหรือเปล่าครับ เออ
อันนี้ก็เป็น ตัวท่านนายกนะครับที่คิดว่าจะอยากได้ประสบการณ์
ความรู้ความสามารถของท่านทักษิณนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่า
จะมีข้อติดขัดอะไรทางด้านกฎหมายหรือเปล่าเพราะเราก็ยังไม่ทราบว่าว่าว่าท่านท่าน จะมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้ยังไง
แต่ก็คิดว่า ถ้าถ้าพ้นทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นปกติแล้วเนี่ย
การให้ความคิดเห็นให้ข้อแนะนำจริงๆนี่ก็เป็นบทบาทที่ท่านทำได้นะครับ
ผมคิดว่าท่านก็พูดอยู่เสมอว่ากลับมาคราวนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็อยากจะ อยู่กับครอบครัว
ส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ยถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดี
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็น ก็เป็นไปได้นะครับถ้าถ้า ทุกอย่างมันอยู่ที่เป้าหมายที่ทำให้ประเทศชาติมันมันดีขึ้น
การบริหารราชการแผ่นดินท่านเองก็มีประสบการณ์ สามารถบริหารราชการมาสิบหกปีติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าถ้าได้มีการร่วมมือกัน แล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากท่านไปนะครับ
แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องดูดูข้อข้อกฎหมายต่างๆว่าท่านพ้นเรียบร้อยไหมแล้วก็กฎหมายมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องนี้
เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ถ้ามาขอแต่ คำปรึกษา
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่ารัฐบาลเองก็ฟังเสียงประชาชนส่วนต่างๆกลุ่มต่างๆอยู่แล้ว
ท่านก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งสามารถที่ที่ห่วงใยบ้านเมืองที่สามารถที่จะให้ข้อคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ได้นะครับ
ท่านบุญธรรมเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ ตอนนี้มีการความคืบหน้าวันเข้าครมจะมีการเสนอ คณะกรรมการ เรื่องประชามติหรือเปล่า เมื่อ
เมื่อวาน ได้เรียนไปแล้วว่า หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ที่จะสามารถ พูดคุยทุกอย่างให้เรียบร้อย ผมก็มีการติดต่อไปบ้างบางท่านนะครับอย่าง
อย่าง ทางอาจารย์นะครับอย่างอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์เนี่ยท่านก็สนใจนะครับผมได้คุยกับท่านอาจารย์สิริพันธ์ศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีจาก คณะรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยท่านท่านก็สนใจนะครับ อ่า
แต่ว่ามันต้องคุยกันในรายละเอียดนะครับว่าเพราะเราก็ต้องอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมสบายใจว่าเป็นการพูดคุยที่ที่ได้มีบทบาทและเข้ามาทำให้เกิดรัฐธรรมนูญแบบที่เป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้นจริงๆนะครับ
แต่ว่าองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆหลายๆครั้งเราก็ยังขอคำปรึกษาจากท่าน
ในแง่ข้อกฎหมายต่างๆเพราะท่านก็เป็นอดีตผู้พิพากษาที่มีความเชี่ยวชาญ
นะครับผมคิดว่าจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดอย่างน้อยถ้าท่านกลับมาอังคารนี้
พวกกรรมธิการร่างหรือนักนิติศาสตร์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยมากรรมธิการร่าง คือ
คือผมคิดว่ายินดีต้อนรับกับทุกคนนะครับที่มี บทบาทส่วนร่วม
เพียงแต่ต้องคุยกันในรายละเอียดว่ากรอบแนวทางเป็นอย่างไร
แล้วก็เวลาที่จะมีให้ในการที่เข้ามาร่วมนี้ได้เป็นอย่างไรนะครับ
การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการประชามติน่าจะกี่ครั้งครับ
ประชามติถ้าตีกรอบตามรัฐธรรมนูญตัวตามตรงเลยมันก็ต้อง สามสี่ ครั้ง
แต่ตอนนี้เราเราคิดว่ามันอยู่ที่แนวทางที่พูดคุยกันให้ชัดเจน
ซึ่งคงต้องต้องอาศัยความคิดเห็นของคณะกรรมการที่เราเตรียมตรงนั้นมา
เพราะว่ามันมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายให้มากที่สุดนะครับ
เราพยายามจะทำให้การลงประชามติเนี่ยน้อยครั้งที่สุด
อันไหนที่สามารถควบรวมได้ก็จะทำนะครับ
เพราะว่า มันต้องเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ได้เคยวินิจฉัยไว้เป็นแนวทาง

การลงประชามติเนี่ยมันใช้เงินอยู่ประมาณ สาม สี่พันล้านนะครับสามร้อย สามพัน
ถ้าเราสามารถประหยัดได้ให้มากที่สุดก็น่าจะเป็นที่ดี
ถ้าเราทำตามครบ สามสี่ ครั้งมันก็เป็นหมื่นล้าน
เราก็คิดว่า ถึงแม้รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสำคัญ
แต่ถ้าสามารถประหยัดเงินประชาชนได้ก็เป็นเรื่องที่ดี